ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่สระบุรี
รถไฟชนคนค่ะเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ศีรษะขาดกระเด็นไปไกลถึงยี่สิบเมตรเลยโอ้โห
ไปดูเหตุการณ์นี้กันคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่า
ใครที่เห็นเหตุการณ์นี้ตกอกตกใจไปตามตามกันนะคะ
รางรถไฟตัดกับถนนผนโยธินอยู่กลางเมืองสระบุรีแบบนี้ค่ะ
ตำรวจก็ไปนะคะพร้อมทั้งแพทย์กู้ภัย
ผู้เสียชีวิตคือนายสุเทพจันผลอายุสี่สิบสองปีค่ะ
เป็นคนในพื้นที่สภาพศพขออภัยนะคะ
คือศีรษะขาดขาหักลำตัวเนี่ยแหลกเละเลย
ก็คนชนกับรถไฟอะค่ะ เนี่ยค่ะ อืม ตอนแรกผมนึก ว่าแบบอยู่ ป่าหญ้าข้างทางรถไฟอะไรอย่างนี้
นี่ในเมืองเลยนี่กลางเมืองเลยนะคะ
เขาบอกห่างไปประมาณยี่สิบเมตรเนี่ยก็คือศีรษะของผู้เสียชีวิตเนี่ย
คือกระเด็นไปคือไกลไปถึงยี่สิบเมตรอยู่ริมทางรถไฟนะคะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นห่างไปอีกร้อยเมตรถึงจะเป็นขบวนรถไฟ
เป็นขบวนรถไฟขบวนที่ยี่สิบเอ็ดสายกรุงเทพมุ่งหน้าจะไปอุบลราชธานีนะคะ
ที่เกิดเหตุคือคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาเห็นเหตุการณ์แล้วเขาเล่าบอกว่า
ผู้ตายจะเดินข้ามถนนและรางรถไฟ
ก็เป็นจังหวะที่รถไฟเนี่ยวิ่งมาแล่นมาพอดีนะคะ
แต่ไม่เห็นว่าศีรษะขาดแต่พอมาเห็นสภาพศพแล้วก็ตกใจนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยทราบว่าเป็นคนเร่ร่อน
แล้วก็ชาวบ้านก็บอกด้วยนะคะบอกเขาเป็นพลเมืองดีนะ
เพราะว่าวันก่อนมีรถมอเตอร์ไซค์ล้มตรงทางรถไฟนี่แหละ
คนนี้ก็เข้ามาช่วยผู้ประสบอุบัติเหตุด้วยค่ะ
ครับ เมื่อวานนี้ยังเป็นพลเมืองดีอยู่เลย ทำไมอะ
มีรถล้มทางรถไฟเนี่ยเขายังมาช่วยช่วยช่วยยกรถแล้วก็บอกเอ้ยปิดกุญแจก่อนนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวรถมันจะพุ่งอะไรอะไรทำนองนี้แหละ เมื่อกี้ก็เห็นว่าเออพอรถมันชน ผมเข้าใจว่า ตัวเขาเนี่ยคงคงจะเสียชีวิตแล้วล่ะไม่คิดว่าศีรษะเขาจะกระเด็นเด็นออกมา เนี่ยค่ะแล้วช่วงจังหวะที่เขาไปดูสภาพศพที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
พระบินทบาทมาถึงพอดีก็เลยมีพิธีสวดส่งวิญญาณ
ให้ผู้เสียชีวิตไปสู่พบภูมิที่ดีนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวต้องติดต่อกู้ภัยนะคะนำศพไปให้แพทย์ชนสูตร
แล้วก็ติดต่อญาติมารับศพไปประกอบพิธีต่อไปค่ะ